ลงไปดูที่นครศรีธรรมราชบ้างนะคะ
มีสองสามีภรรยาเนี่ยก็ตื่นออกจากบ้านพักตั้งแต่ประมาณตี๓
เพราะเขาจะไปกรีดยางพาราห่างจากบ้านพักอยู่ประมาณห้ากิโลเมตร

แต่ปรากฏว่าระหว่างทางเจอมือปืนสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์สวนมาแล้วก็ยิง

ภรรยาเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้รับอันตรายอะไรเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้

บริเวณทางเดินขึ้นเขาก่อนถึงสวนยางพารา
พื้นที่หมู่สิบสองตะบนเขาขาวบ้านหวยดินด่าน
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบก็พบนายสัมพันธ์รัตนบุรีอายุ สี่สิบสอง ปีเสียชีวิต
ข้างรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟโดยมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิด
กระสุนเนี่ยเข้าทางใต้รักแร้ซ้ายหนึ่งนัดฝังในและที่ท้ายทอยอีกหนึ่งนัดค่ะ
ส่วนนางแรมจันทร์รัตนบุรีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีภรรยาเนี่ยไม่ได้รับบัตรเจ็บนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพัก
จะไปกรีดยางในสวนยางพาราบนเขาอยู่ห่างจากบ้านประมาณห้ากิโลเมตร
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์สวนทางลงมาจากภูเขาแล้วถามว่าจะไปกรีดยางเหรอ
ก่อนที่คนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายจะชักปืนยิงใส่ผู้ตายและภรรยาสามนัด
กระสุนเนี่ยไปถูกแต่นายสัมพันธ์ล้มลงเสียชีวิตค่ะที่
ส่วนภรรยาไม่ได้รับบาดเจ็บใดจากนั้นคนร้ายก็หนีไปค่ะ
เขาก็เลยคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นคนในพื้นที่เพราะว่าชำนาญเส้นทางเป็นอย่างดี
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกชัยพัฒน์ศรีเรืองผู้กำกับการสภ.ทุ่งสงบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
กล้องวงจรปิดคาดว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วนี้
ส่วนสาเหตุตั้งไว้สองประเด็นด้วยกันค่ะ
หนึ่งเลยเป็นเรื่องส่วนตัวกับสองก็คือเป็นธุรกิจผิดกฎหมาย
เพราะดูแล้วคนร้ายมุ่งเอาชีวิตแต่สามีเท่านั้น
ส่วนภรรยาที่อยู่ในที่เกิดเหตุนั้นไม่ได้โดนทำร้ายอะไรเลยนะคะ
ซึ่งจะมีการสอบสวนขยายผลแล้วก็จะจับกลุ่มคนร้ายต่อไปค่ะ